พระสงฆ์รูปหนึ่งสั่งซื้อสินค้าออนไลน์

แต่พระรูปนี้บอกว่าขอแกะดูของข้างในก่อนได้ไหม
เพราะไม่มั่นใจว่าสินค้ามันตรงปกหรือเปล่า
ก็เป็นลักษณะเก็บเงินปลายทาง
ถ้าแกะดูแล้วสินค้ามันไม่ตรงปกแล้วพระไม่ยอมจ่ายเงิน
ใครซวยรายเดอร์ซวย รายเดอร์ต้องจ่ายเงิน
ก็เลยเถียงกันอยู่แบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ใจเย็นหลวงพี่ใจเย็นก่อนนะครับ ผมเป็นแค่พนักงานส่งพี่ไม่ได้เป็นพนักงาน ไม่ใจเย็นแล้ว ขนส่งต้องมีสิทธิ์ แไปดูได้ ผมไม่ได้เป็น หลวงพี่ต้องใจเย็นก่อนครับผม
คือทางพระรูปนี้ที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก็บอกว่า
ก็พระสั่งของ พระก็มีสิทธิ์แกะดู

แต่รายเดอร์บอกว่าผมก็แค่คนส่งของ
ผมไม่เกี่ยวกับการซื้อขายแล้วสินค้ามันเก็บเงินปลายทาง
ถ้าแกะแล้วพระไม่จ่ายผมก็ซวยผมก็ต้องรับผิดชอบ

ใช่คือรายเดอร์ก็พยายามจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ
แต่หลวงพี่ก็ยืนยันว่าจะแกะดูก่อนจะแกะดูก่อนว่าสินค้ามันตรงปกหรือเปล่า

พระสงฆ์ลูกศิษย์มาช่วยคุยมาช่วยเจรจา
ถือมีดมาด้วยเหรอ โอ้ คือหลวง

ตกใจนึกว่าเอามาขู่รายเดอร์
เอามาแกะของคือยืนยันจะแกะให้ได้อะจนรายเดอร์ต้องยอมนะพี่อุ๋ยนะ

ใช่ค่ะคือคนมาช่วยเจรจาไหนจะพระรูปอื่นไหนจะลูกศิษย์มาช่วยคุยมาช่วยอะไร
แต่พระรูปนี้ก็ยืนยันว่าจะแกะแล้ว
แล้วบังคับให้รายเดอร์ถอดหมวกกันน็อกถอดหน้ากากอนามัย
จะได้ถ่ายรูปจะได้รู้ว่าใครมาส่ง
รายเดอร์ยอมทำตามทุกอย่างกลัวอันตราย
ไม่รู้ว่าเห็นว่าท่านเตรียมมีดมาแกะของด้วยหรือเปล่า
โอ๊ยนานเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายเป็นโชคดีว่าของมันตรงปก

แกะออกมามันก็ตรงไงก็รับของไปแล้วก็จ่ายเงินหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท

เห็นบอกก่อนจะแกะเนี่ยพระรูปอื่นมาช่วยกันเจรจา
ใช่ แล้วก็ถามหลวงพี่เท่าไหร่
เท่าไหร่ ร้อยสามสิบแปด บาท
พระรูปอื่นในวัดเลยยอมจ่ายให้ก่อน

แกะแล้วก็มันก็ตรงปกแล้วมันก็จบเรื่อง

โวยอยู่นานเลยอะแต่ต้องทำความเข้าใจว่า

คือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไม่รับ
เขาก็เอาสินค้าไปคืนแค่นั้น เอง คืน ใช่